เรื่องปัญหาของการจอดรถกันบ้างนะคะ มีการไปแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะ
เป็นภาพปรากฏออกมาหญิงสักอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี
ไปสาดโครนนะคะใส่ รถที่มันจอดอยู่ริมถนน รวมกว่า ยี่สิบ คันนะคะอืม ครับค่ะ
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่ารถเหล่านี้มาจอดบดบังในที่ดินของเขา

ท่านรองคะหนูสงสารเขา ถ้าเป็นรถหนูจอดตรงนี้รถหนูก็โดนค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ วันนี้ นี่นะคะเนี่ยค่ะกำลังสาดอยู่เลย
คลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล เยอะมากและกำลังโด่งดังเลยนะคุณ ใช่
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีรถโดนแค่คันสองคันนะคะ
อย่างที่บอกไปโดนไปยี่สิบกว่าคันแล้วก็โดนกันมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ใครที่มาจอดแถวที่ดินของป้าโดนหมดเลย
แล้วไม่ใช่โดนแค่สาดโครนอะไรแบบนี้นะ
โดนเอายางรถจักรยานยนต์มาวางไว้บนกระโปรงหน้ารถ
มาวางไว้บนหลังคารถอะไรอย่างนี้หมดเลย
ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะที่ดินบริเวณนี้
อยู่ภายในซอยอดุลยารามฝั่งชุมชนกังสดาล
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ครับ
เขาบอกว่าคนที่นำมาโพสต์นะคะบอกว่าหลังจากก่อเหตุตรงนี้แล้ว
ก็ยังนั่งคอยต่อว่าด่าทอคนที่เอารถมาจอดนะคะ
ก็บอกว่ารวยมากเหรอมาจอดรถทิ้งไว้
ทีหลังก็เขียนชื่อพ่อแม่ใส่ด้วยนะจะได้รู้ว่ารวยมาก
อ่าเขียนไว้แล้วก็พูดไว้แบบนี้นะคะ
ที่ดินตรงนี้เนี่ยผู้โพสต์บอกค่ะว่า
เป็นคนที่ใช้จอดรถเนี่ยมานานหลายปีแล้ว
หญิงคนนี้จะนำป้ายมาวางไว้ห้ามจอดรถ
เนื่องจากว่าบดบังที่ดินของตัวเองค่ะ
หญิงคนนี้ที่หมายถึงก็เป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบปีแล้วนะ
ถูกต้องนะคะสำหรับผู้โพสต์คลิปเนี่ย
เป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
คือรถของเธอเองเนี่ยก็โดนถูกสาดโครนไปด้วยนะคะ

มีรถถูกสาดโครนทั้งน้ำทั้งขยะไปกว่า ยี่สิบ คัน
ทั้งหมดก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะคะว่าการกระ

ว่าการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร

ถ้าใครไปจอดรถขวางที่ดินตรงนี้โดนหมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยทีนี้มาฟัง เสียงของหญิงวัยเจ็ดสิบปีกันบ้างนะคะ
หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยก็ยืนยันผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
บอกว่าคนแชร์ภาพเนี่ยคือคนที่ประจานตัวเอง
เพราะว่าสิ่งที่ทำก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
รถยนต์เนี่ยมาจอดริมถนนขวางที่ดินของตัวเอง
เขาจะปรับที่ดินอยู่ข้างทางเนี่ยมานานแล้วแต่ ก็ทำไม่ได้ครับ
เพราะว่าคนมักง่ายจอดรถขวางเอาไว้
จึงทำให้การจอดรถขวางที่ทางคนอื่นเนี่ยมันไม่เหมาะสมควรไม่ เหมาะไม่สมควรเออครับ

บอกว่าที่ดินของเธอจะปรับปรุงใช่ไหม
ใช่ จะถูกปรับปรุงไอ้รถแบบ
สมมุติรถแบ็คโฮหรือรถอะไรที่จะเข้ามาทำ
ที่ดินของเธอเข้ามาไม่ได้เพราะรถที่จอดขวางอยู่ตรงนี้
มันจอดขวางมานานหลายปีเธอก็โมโห

จะปรับปรุงที่ดินก็ทำไม่ได้สักที
ทำยังไงกับรถพวกนี้ดีที่ชอบมาจอด
ก็เลยจัดการด้วยวิธีที่เธอคิดเองนี่แหละครับ
โครงเอาโครนมาสาดซะเลยนะฮะโดนไปหลายคันนะฮะ
คงเก็บความรู้สึกแบบนี้มานาน แล้วนะคะ ใช่ ครับ

ก็ยังขึ้นไปเหยียบพื้นดินที่มีการปรับเอาไว้
คือเทปูนแล้วแล้วมันกลายเป็นรอยเท้าอะคุณ
ถูกต้องนะคะทั้งที่เขาก็มีเชือกมีป้ายบอกชัดเจน

เขาบอกว่าบางคนโดนมาสองสามครั้งยังไม่เข็ดก็ยังมาจอดซ้ำซาก
ทีนี้ก็อยากให้ผู้ที่ถูกสัตว์น้ำสัตว์โครนออกมาแสดงตัวด้วยนะคะ
ว่า ว่ากันไปตามกฎหมาย
คือป้าบอกออกมาเลยอะออกมา แล้วเดี๋ยวมาคุยกันด้วยข้อกฎหมายใครที่โดนชั้นศาสตร์เนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยไหมเออเออ บอกป้า คนจริงป้าไม่กลัวป้าบอกแบบนี้ อา
รถที่จอดแล้วที่ถูกคุณป้ากระทำเนี่ย
ที่เขาเขาแชร์ในโซเชียลเนี่ย
คุณป้ายืนยันว่าเขาจอดในที่ของคุณป้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ จอดจอดจอดจอดในที่นี้แน่นอนนะฮะ กับ กับกับลา อ๋อ ค่ะ
กับรายที่เราเข้าทำงานไม่ได้
ที่ที่ลดลดเวลาเข้าทำงานแล้วทำงานไม่ได้คือเราทำเราเราเราเราเราทำเฉพาะตอนนั้น
แล้วเราปล่อยปล่อยเขาจอดฟรีมากี่ปีแล้วหรือเปล่า เออ อ๋อ

คนมีการศึกษานะคะ ค่ะ แล้วเขา
ตาบอดหรือเปล่ามองไม่เห็นป้าย แล้วที่
มองไม่เห็นหรือไงแล้วด่าไปจริงๆว่าด่าว่าหน้าด้านคือเราเขียนมาแล้วใช่ไหมคุณไปเสียแรงจอดในพื้นที่คนอื่น นี่แหละครับผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามพูดคุยกับคุณป้านะ
คุณป้าบอกก็ว่ากันด้วยกฎหมายแล้วกันนะฮะ
แล้วก็เราก็ไปถามประชาชนแถวนั้น
คือเขาบอกว่าเขาก็ต้องมาจอดตรงนี้เพราะว่าแถวนั้นหอพักมันเยอะ

เวลารับปริญญาก็ต้องขอจอดตรงนี้หน่อย
บางทีญาติญาติมาต้องแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวกันใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้ลองดูว่าถ้าทั้งสองฝ่ายมาเจอกัน
จะมีการพูดคุยเจรจาเจอกันครึ่งทางได้อย่างไรหรือเปล่า ครับ
แต่ต้องดูด้วยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกฎหมายค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปตรวจสอบที่ตรงนี้จอดได้หรือไม่ได้ยังไง
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับ